ความแข็งแรงและอดทนของเนรแก้วในขบวนแห่
ก่อนที่จะบวชเขาบอกว่าต้องแข็งแกร่งมากเลยครับ
ดูเขาแห่ดูเขาแห่ดูเขาโยกดูเขาโยก
ถ้าผมเป็นนาคที่อยู่ข้างบนนั้นแล้วก็โอ้โหต้องแข็งแกร่งมาก
คนข้างล่างเขาก็เป็นห่วงพอเต้นแห่กันกลางแดดอย่างนี้ก็ตะโกนถาม
พ่อนาคพ่อนาค ร้อนไหมร้อนไหม ไม่ไม่ไม่เอาไปร้อนเอาโยกอีกโยกอีก อา เออ
ไม่ไม่ เออไม่บวชแล้ว ไม่ร้อน
อันนั้นคือถ้าเป็นคุณ แบบนี้ ใช่ เขาสู้เขาสู้
บอกว่าห้ามปล่อยมือเลยนะ ไม่ปล่อยแล้วครับปล่อยก็ล่วงสิครับ
ทีนี้เขาต้องโยกกันตามจังหวะดนตรีแล้วก็ผู้แบกหามเนี่ยต้องโยกให้แรงโยกให้แรง
แต่มีที่มาที่ไปทำไมถึงต้องโยกแรงแบบนี้
คุณผู้ชมที่เห็นโยกแรงอยู่เนี่ยแล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ
นี่แค่ซ้อม นี่แค่ซ้อมนะยังไม่บวชจริง ซ้อมเท่านั้น
แค่ซ้อมไส้เลื่อนก็ถามหาแล้วครับ
เออมันก็ต้องแบบทำให้เหมือนจริงไง เขาซ้อมวันหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวแห่จริงอีกวันนึงสองวันไม่ทันเลื่อนหรอกค่ะ
พิธีแห่เนรแก้วแบบเขย่าแรงๆเนี่ยเนรแก้วที่กำลังเข้าบวชในพระพุทธศาสนา
ต้องนั่งบนวัวเทียมนี่เห็นไหมเป็นรูปปั้นวัวเทียมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็แห่รอบโบสถ์ตัววัวเนี่ยจะต้องอยู่บนแคร่ที่มัดอย่างแน่นหนาถาวร
ผู้ที่บวชต้องขึ้นไปนั่งส่วนคนหามก็จะโยกโยกโยกแบบนี้
เพื่อทดสอบความแข็งแรงและความมุ่งมั่นอดทนของผู้ที่จะบวชครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนก่อนที่จะบวชเป็นพระเป็นเนรนะถ้าใครตกลงมาเอานี้
แต่จริงเขาก็ไม่มีนะเขาบอกว่าไม่เคยมีใครตกลงมานะ
แต่เขาบอกว่าถ้าใครตกลงมาถือว่าคนนั้นยังไม่พร้อมที่จะบวช
โอ้โหเขาเป็นความเชื่อไงแต่ส่วนใหญ่ก็ได้บวชกันหมดเลย
ถือว่าต้องพร้อมทั้งกาย จิตใจ และ ค่ะ
จริงแต่ละที่เขามีความเชื่อที่แห่นาคแตกต่างกันออกไปเนาะ
ก็เหมือนทดสอบความอดทนความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ